แต้วหลังจากที่แบบว่าคนก็พูดว่าสรุปแล้วทำไมนางไม่กักตัว
ใช่ครับนะครับเพราะมีคนไปเจอน้องไง
นะฮะ ไม่ใช่นางออกมาบอกเองเลยไปชมโครงการสารพัดโครงการเลยความจริง
เขาก็ไม่รู้ว่าเขายึดหลักของหมอเขาไปยึดหลักของหมอหรือเปล่า
ที่หมอแต่ปรากฏว่าคนบอกไม่ใช่
เพราะว่าแอปทักษะออนแอปทักษะออนกักสิบสี่วันทำไมเยเต้ากักแค่เจ็ดวัน

ถูกต้องนะครับผมล่าสุดน้องแต้วณฐพรนะได้แก้ไขไทม์ไลน์นะครับหลังโดนแหกนะครับอาการล่าสุด
แนะนำว่าต้องทำยังไงบ้าง
จากกรณีที่น้องแต้วนัทพรได้ออกมาชี้แจงนะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยทีเดียวครับ
ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิภาควิจารณ์

อีกทั้งยังปกปิดไทม์ไลน์จนทำให้นะครับผมนะฮะ
แฮชแท็กแต้วนัทพรทะยานพุ่งเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับผม

ล่าสุดนะสาวแต้วได้ออกมาชี้แจงระบุว่า
แต้วขออนุญาตชี้แจงแก้ไขไทม์ไลน์ย้อนหลัง
ในวันที่ หก และวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่มเติมนะคะ

โดยไม่ได้มีเจตนาปกปิดแต่อย่างใดนะครับผม
เบื้องต้นจากการปรึกษาของแพทย์แล้ว
เพราะยังไม่มีอาการใดบ่งชี้แน่ชัดนะครับ
แล้วก็เพื่อเก็บสิทธิ์ในการเข้ารักษา

แล้วก็มีความต้องการเตียงมากกว่าแต้วนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยต้องขออภัยหากไทม์ไลน์ข้างต้นสร้างความเดือดร้อน

แต้วขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
ที่กำลังประสบวิกฤตเดียวกันนี้นะครับ

แล้วก็ที่ยังไม่สามารถหาที่ตรวจได้
แล้วก็ผู้ที่ติดแล้วแต่ยังหาเตียงไม่ได้

พูดถึงแต้วก็ขอไปที่นวัดก่อนเลย

มากันต่อนวัดอิสระไกรศรี
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแล้ว

เขามีการไลฟ์

แล้วอาการเขาเป็นยังไงให้คนตอบถามนี่นะครับ
คุณนวัดเนี่ยก็ถึงบอกว่าต่อตลอดเวลาเขาโคม่าไหม

รายการเราก็จะบอกไปแล้วล่ะว่าลงโป่งลงปอดเจอเชื้อ

วันนี้นางรอด
รอดแล้วเดี๋ยวมาขายครีมนางงามได้แล้ว

อัปเดตอาการป่วยรู้สึกว่าดีใจมากที่ทุกคนเป็นห่วง
นะฮะไลฟ์ครั้งนี้ได้รับการอนุญาตจากหมอแล้ว
อาการตอนนี้พ้นวิกฤตแน่นอนแล้วฮะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้
ตนติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียที่ค่อนข้างแปลก
วันแรกที่เขารักษาตัวรู้สึกหนาวสั่น
เจาะเข็มไม่ได้เพราะหาเส้นไม่เจอเห็นไหม
ฉันก็บอกไปแล้วออกซิเจนเขาค่อยต่ำลงต่ำลงเห็นป่ะ ถูก
ตอนนั้นออกซิเจนของคุณนวัดต่ำเหลือเจ็ดสิบ
แล้วก็ล่าสุดเหลือห้าสิบมด ตาต่ำ ถูก

เชื้อเขาบอกเขายอมรับเลยค่อนข้างแรงมาก
หลังจากนั้นก็ต้องเข้าห้องความดันสูง
การให้ยาตอนนี้ต้องนอนนิ่งอยู่บนเตียงวันละสองชั่วโมง

แล้วก็ต้องฉีดยาเข้าเส้นตลอดเวลา

เห็นไหมมันมีค่าสำหรับผู้ป่วยหนัก
เขาบอกว่ามีการถ่ายพลาสมาเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
แล้วก็เฝ้าดูอาการเนี่ยว่าไอ้พลาสมาที่ไป
ตอนนี้หายใจเองได้บ้างแต่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
พรุ่งนี้จะมีเอ็กซาเรย์อีกรอบเพื่อเช็คทุกอย่างอีกครั้ง
ประเมินไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ถึงโรงพยาบาลอีกกี่วัน

ครับก็ถือเป็นข่าวดีนะพี่นวัดอาการดีขึ้น
มีส่วนผสมค่อนข้างแปลก

ก่อนอื่นต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ

ก็ค่อยอ่านข้อความแล้วค่อยตอบ

อืมนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้นกว่าก่อนเยอะ